คือมันงงจริงนะพี่อุ๋ย
เมื่อวานผมจัดเปิดปากกับภาคภูมิ

สองฝั่งสองฝ่ายแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายก็ยังยืนยันในข้อมูลของตัวเอง
คือต่างฝ่ายต่างปฏิเสธว่าไม่ได้โกหก
คือเท่าที่ผมฟังแล้วเนี่ย
มันสามารถยืนยันได้ด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะว่าฝั่งของผู้จัดงานศพ

แล้วก็แอ้มก็คือแม่เมียเก่า
ของคุณตั้มผู้ตายทิพย์เขา
แต่คุณตั้มนั่งเนี่ยเสื้อลายดอกข้างผมเนี่ย

เห็นไหม อ่านี่นี่บอลคือตัวการสำคัญเลยนะ เหรนของพ่อ
โทรมาแจ้งเมื่อสี่มีนาคม

ปีแล้วตอนนี้คือตั้งแต่พลอยยังแบบเบาะ

อยู่ดีวันที่สี่มีนาคม

พ่อเธอเนี่ยถูกรถพ่วงชนตายแล้วนะ
ที่แถวสระบุรี

เธอก็เอาจะไปตรวจสอบจะไปดู

แล้วก็มีป้าออนอีกคนนึงโทรมาในสายนะเบอร์โทรศัพท์นะ

บอกเสียงป้าออนก็จำได้เสียงบอลก็จำได้
ไปถึงโรงพยาบาลถามชื่อถามนามสกุลนี้
ยืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าใช่มีคนตายชื่อนี้
แต่ไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแค่ชื่อกับนามสกุล
แต่เขาบอกส่งไปนู่นแล้วธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

แล้วระหว่างนั้นที่เธอไปดูเนี่ยเรื่องของศพพ่ออยู่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
ออนกับบอลก็โทรมาหาเป็นระยะโดยเฉพาะป้าออน
บอกว่าอ๋อไปโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติและธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วพ่อเนี่ยป้าออนบอกกับพลอยว่า
พ่อตั้มเนี่ยบริจาคร่างกายเอาไว้นะ
ศพก็คงจะไม่ไม่ได้มาเผาอะไรหรอกอีกสองปีนู่น
แต่เดี๋ยวเขาจะส่งเส้นผมกับเล็บมาให้
แล้วระหว่างนี้เนี่ยจะได้ค่าพรบ
พรบรถเนี่ยนะห้าแสนบาท
แล้วก็จะได้เงินที่ทางรถพ่วงเขาจะชดใช้ให้อีกหนึ่งล้านบาท
เงินประกันชีวิตของพ่ออีกหกแสน
มีเรื่องของเงินช่วยเหลืออะไรต่างนานาจากฝั่งโรงงาน
ที่พ่อทำงานอยู่อีกสองแสนนี่คุณตั้มนะฮะ
คือระหว่างนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พลอยกับแอ้มก็เลยตัดสินใจจัดงานศพให้พ่อ
เพราะว่าทางฝั่งของป้าออนเนี่ยเขาอ้างว่า
พลอยบอกนะฝั่งของญาติพ่อคงไม่จัดงานศพให้หรอก
เพราะว่าไม่ถูกกับวัดเวิร์ดอะไรทางนู้นด้วย
ก็เลยให้ทางเธอเนี่ยจัดเลยก็แล้วกัน
นี่เห็นดอกมงดอกไม้ไหมฮะเห็นหีบศพอะไรต่างนานาเนี่ย
ที่งานศพม่านอะไรพวกนี้นี่รูปของพ่อเห็นไหม
พลอยก็เลยไปบอกพี่ปราง
ปรางที่เป็นคนรับจัดงานศพรับจัดดอกไม้ต่างในพื้นที่
ที่อายุทยาท่าเรือมันลอยต่อกับบ้านหมอสละบุรีค่ะ
จัดงานศพคืนแรกคือห้ามีนาคมนะ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ค่ะ

แล้วถึงเวลางานศพคืนแรกเอ๊ะทำไมคนมางานศพน้อยเหลือเกิน
ฝั่งพ่อของเธอไม่มีใครมาเลย

เพื่อนที่โรงงานพ่อก็ไม่มีใครมาเลย

ปรางคนจัดงานศพให้ก็เลยเอกใจพี่ปรางเสื้อขาวนะ

ก็เลยบอกเอ๊ะพลอยพลอยลองเช็คหน่อยไหม
ว่าตกลงแล้วพ่อเนี่ยเขาตายจริงหรือเปล่า
แล้วค่างานศพพี่เนี่ยจะยังไงกัน
พลอยก็เลยพากันไปกับพี่ปรางไปเช็คที่ท้องที่เกิดเหตุที่เป็นโรงพัก
เขาบอกไม่มีไม่มีอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้น
ทีนี้ก็ยุ่งแล้วฮะพี่ปรางบอกเอาจะเอาเงินจากใครอะทีเนี้ย

รู้แค่ว่าจัดงานศพแต่ทำไมไม่มีใครมางานศพ

พี่ปรางก็เลยตามขั้นตอนทางคดีฮะเขาเสียหายไงใช่ไหม

ก็เลยไปแจ้งความที่สพท่าเรือพระนครศรีอยุธยา
เพราะเขาไม่ได้รับเงินจากการที่ไปจัดการเรื่องงานศพต่าง
แจ้งความใครก็แจ้งความพลอยนั่นแหละ

เพราะว่าบอลเป็นคนมาโกหกหลอกลวงใช่ไหมตามที่พลอยบอกอะ
เมื่อวานผมถามว่าเอาพลอยแล้วทำไมเชื่อได้อย่างไรว่าพ่อตายจริง

พลอยบอกนี่ไงบอลเนี่ยหลังจากเขาโทรมาแจ้งแล้ว
เขายังส่งภาพของพ่อ กู้ภัยไปช่วยกันห่อร่างพ่อ

ส่งมาให้ทางแมสเซจเฟซบุ๊กของหนู

ใช่นี่เห็นไหม ร่วมกระตันยูไปห่อศพ

ความจริงส่งมาหลายรูปนะหนูกดบันทึกเอาไว้ทันรูปเดียว
คือวันนั้นเมื่อวานที่คุยกันในเปิดปากกับภาคภูมิ
ผมก็ถามพลอยไหนงั้นเนี่ยพี่ขอดู

ภูมิ ไม่รู้ยังไงเนี่ยหนูบันทึกได้ภาพเดียว พอจะกดไปดูต่อ เฟซบุ๊กของหนูเนี่ยอยู่ดีๆมัน ทำไมคะ
แล้วเบอร์โทรนั้นที่ว่าบอลกับป้าออนโทรมาตลอดอะ ผมก็ถามบอลว่าใช่เบอร์นี้ไหม
บอลบอกไม่ใช่ ผมโทรหาป้าออนป้าออนบอกเบอร์นี้ไม่เคยใช้
ผมบอกพลอยโทรกลับหาเบอร์นี้เลยพลอยบอกโทรไปแล้วมันไม่ติดแล้ว
โทรไปตั้งแต่วันแรกแล้วเบอร์นี้มันโทรไม่ติดแล้ว

เบอร์นั้นมันมันโทรไม่ติดไปแล้ว
วันนี้พี่หนุ่มกัญชัยก็จัดเรื่องนี้นะ
พี่หนุ่มกัญชัยก็ยังบอกพลอยบอกพลอยนั้นงั้นขอดูบันทึกการโทรเข้าโทรออกในเบอร์นั้นหน่อยที่โทรมาทั้งวัน
ใช่มันจะเห็นเลยนะว่าใครโทรเข้าบ้างเบอร์ไหนบ้าง
พลอยบอกแม่หนูเนี่ยปกติก็นิสัยเป็นคนที่ จะลบบันทึกการโทรเข้าโทรออกทุกวัน

ลบทุกวันเลย มันเลยไม่มีหลักฐานตรงนั้น

ไม่เป็นไรท่านผู้ชมครับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พลอยเขาบอกว่าบ่ายสองห้ามีนาคม
คือวันรุ่งขึ้นหลังจากวันที่สี่มีนาคมบอลกับป้าออนโทรมาแจ้งข่าวเรื่องพ่อถูกรถพ่วงชนตายใช่ไหม
อำเภอท่าเรือพระนครศรีธุยา
เพื่อเอาเส้นผมห่อเส้นผมกับเศษเล็บของพ่อมาให้
เพราะพ่อเนี่ยบริจาคร่างกายเอาไว้เลยได้แค่นี้
เราก็ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดมาได้นะฮะ
นี่เป็นแถวแถวอบตบ้านร่อมนะฮะ
อยู่ห่างจากทางเข้าบ้านของพลอยเนี่ยแค่สามสิบเมตร
ค่ะนี่คือเวลาสิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
นี่เห็นไหมคือพลอยเนี่ยเขาบอกว่าบอลเนี่ยมาด้วยชุดกางเกงขาสั้น
เสื้อลายสก๊อตเหมือนกับเหมือนกับเสื้อที่ว่าเวลาชาวนาเขาใส่ไปทำนา
แล้วขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าซูเมอร์เอ็กซ์สีชมพูดำ
แล้วจักรยานยนต์ นี่เห็นไหม
พี่อุ๋ยถ้าเทียบกับรูปที่เราทำขึ้นกราฟิกเนี่ยบอลเขาผอมเนอะ
ใช่ แล้วแต่ผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ร่างเขาดูทวมไหมคะ อืม นี่อ่าเห็นไหม

ใกล้เคียงกับเวลาที่ที่พลอยบอกนะ
แต่จักรยานยนต์รุ่นนี้คันนี้
บอลเขาบอกว่าเขามีจริงแต่ว่ามันเสีย

ส่วนผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เขาแน่คนละหุ่นกับบอลเลย
แต่ว่าเนี่ยคืออันนี้มันเอามาแสดงให้เห็นว่า

คือคุณผู้ชมก็ส่งมาเหมือนกันบอกว่าเออหุ่น

อืมเราก็ตรวจสอบเวลาอื่นนะฮะ
เอาแบบเวลาใกล้เคียงกับสิบสี่นาฬิกาที่พลอยบอกว่า
บอลขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้านเลยนะฮะ

มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ตรงกับคันที่พลอยอ้างถึง
แต่คนขี่ก็ไม่ตรงกับลูกล่ามของบอลอีก

บอลยืนยันว่ารถที่เห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย

คนในคลิปน่ะยังไงก็ไม่ใช่เขาอยู่แล้ว

ส่วนจักรยานยนต์คันที่อ้างเอาไว้เนี่ย

ช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่ว่าเอาเส้นผมกับเล็บของของตั้มอะ

เขาก็มีหลักฐานร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง
ตอนนั้นเขาเลี้ยงไก่ชนอยู่ที่บ้าน

ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขารวบรวมหลักฐานเอาไว้ทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเอาไปแจ้งความพลอยกลับด้วย
เอาลองฟังบอลหน่อยนะฮะ
ครับ แต่รถสีเดียวกันไหมครับ สีเดียวกัน แต่ผมไม่อ้วนขนาดนั้นอะ อืมคือยืนยันไม่ใช่เนอะ

แต่คนในภาพเนี่ยคือเป็นคนแก่ใช่ไหมครับ

ณตอนนี้เราก็ยังยืนยันอยู่ว่าเราไม่ผิด

เราไม่ได้เป็นคนกุเรื่องโทรมาอะไรใช่ไหมครับ?

ใช่ครับ

แล้วยังจะแจ้งความน้องพลอยกลับไหมครับ
ก็ต้องให้รอพ่อดู

คือความจริงช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยบอลแล้วก็พ่อกับแม่ของบอลเนี่ยเข้าไปที่สพท่าเรือแล้วนะฮะ

เพราะว่าสพท่าเรือคือต้นทางของคดีเนื่องจากคุณปรางที่เขาเป็นคนที่เขาจัดงานศพให้กับพ่อของพลอยอะแล้วกลายเป็นว่า ตายทิพย์อะ
เขาเสียเงินค่าดอกไม้ค่าหีบศพอะไรต่างนานาสี่หมื่นกว่าบาทเขาแจ้งความพลอยเอาไว้แล้วพลอยเขาพาดพิงว่าเขาถูกกุเรื่องจากทางฝั่งบอลกับป้าออน นี่ไปเมื่อวานไม่เจอร้อยเวรเจ้าของคดีนี้

เพราะว่าบอลกับพ่อกับแม่เขาจะแจ้งความกลับพลอยเหมือนกันว่ามากล่าวหาเขาว่ากุเรื่อง
ตำรวจก็เลยบอกเดี๋ยวไงให้ให้มาอีกทีนึงให้ไปรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมมาด้วย
ทีนี้พลอยบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขารู้ความจริงก็คือเพราะว่าพอวันที่หกมีนาคมไปตรวจสอบกับท้องที่เกิดเหตุที่บ้านหมอสระบุรี
หรืออพระพุทธบาทเนี่ยแล้วไม่มีคดีที่ว่ารถพ่วงชนพ่อเขาตายเนี่ย
เขาก็เลยโทรไปหาทางป้ายุพินนะที่เป็นพี่สะพ้ายของพ่อเขาพี่สะพ้ายของคุณตั้ม
ยุพินก็เลยบอกว่านี่ตั้มเขายังไม่ได้ตายนะ
เราไปคุยกับป้ายุพินมานะฮะลองฟังป้ายุพินหน่อยกันแล้วกันนะ เขาบอกว่ายังอยู่เราก็จบ เออรู้ว่าน้องตายนี่ก็คือจบแล้วเพราะตรงนั้นเราไม่ได้สนิทกันมานานนี้แล้วไง ทางคู่สะใภ้เก่าเนี่ย แล้วตอนนั้นป้าสงสัยพลอยไหมครับว่าถ้าโกหกหรือเปล่าอะไรไงมาโกหก
ทีนี้พอป้ายุพินบอกตั้มยังไม่ได้ตายพลอยก็เลยเนี่ยฮะพี่ปรางก็รู้ข่าวว่าเอาไม่ได้ตายก็เลยแจ้งความเลยไง

คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็แม่ของพลอยก็คือคุณแอ้มที่เลิกกับทางคุณตั้มเข้าไปยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
มันจะเพื่ออะไร ใช่ไหมเอ่อ อืม

เพราะว่ามันมีกรณีปัญหาระหว่างคุณตั้มกับคุณแอ้ม
ที่เป็นอดีตภรรยาอยู่ก็คือคุณตั้มเนี่ยเขาอยากหย่ากับทางคุณแอ้ม
แต่ว่าทางแอ้มแม่ของพลอยเนี่ยเขาไม่ยอมหย่าด้วย
เขาไม่หย่าให้เพราะเขาบอกยี่สิบสองปีที่ทิ้งเข้าไปเนี่ย
แล้วไปมีเมียใหม่ไปมีลูกใหม่อะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่เคยใส่ใจใยดีไม่เคยดูแลทางเขาเลย
เคยเอาเงินมาให้หมื่นเดียวตอนที่โบนัสออกนะฮะ
ถ้าจะหย่าเขาขอล้านห้า
ฝั่งนี้จะกุเรื่องเพื่อให้ทางฝั่งนี้เขาคิดว่า
ตายไปแล้วจริงแล้วจะได้เออถือว่า
เลิกลากันไปโดยปริยายไปมีผลเรื่องอย่างมันก็
มันก็ไม่มีเหตุมีผลพอในเรื่องตรงนั้นนะ
เพราะความจริงเขาอยู่ไม่ได้ไกลกันเลยนะท่าเรือกับบ้านหมอ

หรือทางฝั่งของพลอยกับทางฝั่งของแม่
ถ้าจะกุเรื่องตั้มตายขึ้นมาเพื่อจะไปเอาเงินประกัน
เอาเงินต่างนานาของคุณตั้มที่เขามีอยู่
สิทธิ์อะไรต่างมันก็ไม่เป็นเหตุเป็นผลที่จะเอาได้อยู่ดี
เพราะคุณตั้มบอกความจริงประกันชีวิตของผมเนี่ย
ผมก็เปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ไปหมดแล้ว
ซึ่งไม่ใช่พลอยแล้วไม่ใช่แอ้มอดีตภรรยาแล้ว
เป็นภรรยาคนปัจจุบันกับลูกใช่ไหมคะ?
หรือต่อให้มีชื่ออยู่ แต่จะไปหาบริษัทประกันว่า
พ่อตายแล้วนะจะขอเบิกเงินประกัน
เขาก็คงต้องตรวจสอบว่าตายจริงหรือไม่ตายจริง

เมื่อวานผมก็ถามทั้งสองฝั่งก็ยังคงยืนยันว่า
วันนี้ก็ถามกันก็ยังยืนยันว่าแต่ละฝั่งพูดจริง
พลโนตรีชายานนท์มีสติภูมิครับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
บอกว่าตอนนี้สั่งให้ภูมิกับการสพท่าเรือ
ไปตรวจสอบแล้วว่าใครกุเรื่องใครพูดจริงไม่จริงอย่างไร
ซึ่งตำรวจบอกตรวจสอบไม่ยาก หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นี่แหละ

จุดเริ่มต้นก็เช็คข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ

ว่าใครคือคนใช้เบอร์นั้นโทรหาพลอย
หรือเช็คมือถือของพลอย ว่ามีการใช้จริงไหมโทรเข้าออกจริงไหมเบอร์นี้ ใช่
คือต่อให้พลอยลบในเครื่องแต่ถ้าไปเช็คที่ศูนย์ของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเขาจะไปบันทึกไว้
วันนี้พลอยก็บอกกับพี่หนุ่มกัญชัยบอกอยากให้เช็คเหลือเกิน

บอลก็สามารถเช็คได้ตำรวจบอกไม่ยาก
ว่าช่วงเวลานั้นบอลบอลอยู่ที่ไหนอย่างไร ค่ะ
กล้องวงจรปิดต่างซึ่งตำรวจบอกว่าใช้เวลาไม่นานหรอกครับ
สามารถที่จะบอกได้แน่ว่าใครพูดจริงไม่จริง
ถ้าการสืบสวนพบว่าใครพูดจริง
ให้การเท็จก็จะมีความผิดทางคดีเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ แต่คนที่กลุ้มที่สุดเนี่ยคือคุณปราง